เจ้ามุ้ยธุรสินแดงดานะคะก็ลงประเดิมสนามในศึกเจลีกนะคะ
แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยค่ะโดยเจ้าตัวก็บอกนะคะว่า
ยังคงต้องพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะธีรศิลป์แดงดาค่ะก็โหม่งพังประตูชัยนาทีที่ ยี่สิบแป
ช่วยให้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะคะต้นสังกัดเปิดบ้านชนะ
แต่ศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็บอกนะคะว่าดีใจค่ะที่ช่วยให้ทีมชนะได้มากกว่า
ส่วนที่ทำประตูได้ก็ต้องยกเครดิตให้กับเพื่อนที่เปิดมาให้นะคะ

พร้อมกับบอกด้วยค่ะว่ามีหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุง
ส่วนคุณพ่อนะคะประสิทธิ์แดงดาก็บอกว่าชมเกมนี้
ดูแล้วลูกชายยังไม่เข้าที่เข้าทางค่ะเพราะว่าครึ่งหลังก็หายไปจากเกม
แต่เชื่อว่าจะทำได้ดีขึ้นในเกมต่อไปค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าแบบมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรอย่างนี้มันยังมีหลายอย่างที่แบบก็ต้องพัฒนา
แล้วก็ต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา
ผมเชื่อว่าทุกแมทไม่มีไม่มีนัดไหนง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็คงต้องทำงานหนักกันทั้งผมเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนี้
ก็หวังว่ามันจะแก้ไขจุดบกพร่อง
บางทีมันมันยังไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
ก็ร่วมแสดงความยินดีกับธีรสินแดงดา
ที่เคยเล่นด้วยกันในสโมสรเมืองทองยูเนเต็ด

ส่วนตัวเจเองค่ะก็บอกว่าต้องกลับไปแก้ไข
เรื่องความเด็ดขาดของทีมในการจบสกอร์

แล้วก็ผมว่า
เขาคือสุดยอดอยู่แล้วของ นักเตะไทยอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกยินดีกับเขาด้วยที่ทำประตูได้แล้วก็ทีมชนะครับ
นัดนี้เราแพ้มาแน่นอนเราพบกับความผิดหวัง
แต่นัดหน้าเราก็ต้องพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วก็ได้รับชัยชนะให้ได้
ฝากเชียร์ นักเตะไทยทั้งทั้งหมด ห้า คนด้วยนะครับ
ก็ พวกเราเหมือนเป็นตัวแทนอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี
แล้วก็แต่ละคนก็ต้องทำหน้าที่ของทีม

ก็ฝากให้กำลังใจทุกคนด้วยนะครับ